เรื่องเบอร์หนึ่งเบอร์สองที่เราเล่าไว้เมื่อวานจำได้ไหมคะ

เฮียเล็กที่มีภรรยาสองคน

คือเขาบอกเขาจะเปิดเผยสามสี่แต่ไม่ไม่น่าจะเปิดเผยแล้วมั้ง

แต่ทีนี้ประเด็นเรื่องเบอร์หนึ่งเบอร์สองนี่ที่ยังไม่จบเป็นเพราะว่า

เรื่องของเรื่องนี้มันเริ่มต้นจากที่ภรรยาเบอร์สองมาร้องสื่อว่า
เธอคิดว่าเธอถูกภรรยาเบอร์หนึ่งทำของใส่ทำคุณสัยใส่ทั้งตัวเธอแล้วก็เฮียเล็ก

อยู่ก็ไปจดทะเบียนกับเบอร์หนึ่งเฉยเลย
แล้วก็เหมือนกับว่าห่างเหินเธอออกไป
แล้วเธอก็มีอาการแปลกคือเหมือนอาเจียนออกมาเป็นสีดำอะไรอย่างนี้

เมื่อวานก็เป็นเรื่องเป็นราวเราก็ถามทั้งภรรยาเบอร์หนึ่งแล้วถามเฮียเล็กแล้ว
เล็กบอกไม่มีอะไรก็บอกกันแล้วว่าอย่าให้ไปก่อกวนกัน
ภรรยาเบอร์หนึ่งบอกเธอต่างหากที่ถูกระรานแล้วก็เปิดแชทให้ดูเลยว่า
โดนส่งมายั่วโทษะส่งมาด่าส่งมาอะไร
เธอก็บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องเป็นข่าวออกไปนะ
เฮียเล็กไม่คุยกับเธออีกเลย
เมื่อคืนเธอเลยตัดสินใจโพสต์เฟซบุ๊กเลยค่ะพี่อุ๋ย

โสดอย่างเป็นทางการเป็นอิสระแล้วนะคะ
รอบนี้ไม่ต้องคลานกลับมากราบเท้าอีกนะ
โอ้โห
สั้นแต่แรง นี่ค่ะ เธอบอกเลยว่าก็ทุกครั้งเวลาทะเลาะเวลาอุ้ยเรียกไอ้เลยอะ

กลับมากราบน่าจะเป็นอีโมจิรูปเท้าอะค่ะ
กูแล้วกันจากเฮียเล็กเป็นไอ้แล้วนะ

โสดอย่างเป็นทางการเขาว่าแบบนั้นนะคะ

เฮียเมานอนหลับแล้วก็ไม่ได้แบบอะไร

ว่าทุกครั้งเวลาทะเลาะเวลามีปัญหากันเฮียเล็กนั่นแหละชอบกลับมาตามง้อตลอด
แต่ฟังจากที่เฮียเล็กให้สัมภาษณ์เมื่อวานนี้อืม
บอกว่าเฮียเล็กไม่ให้เกียรติเธอแล้วก็ครอบครัวของเธอเลย
เพราะฉะนั้นครั้งนี้ก็ขาดกันจริงกันไปเลยสักที
เรายังอยากจะคบกับเขาต่อไหมหรือว่าไม่อยากค่ะไม่อยาก
อยากอยากหยุดอยากหยุดไปเลยอะอืม
ความสัมพันธ์ไปเลยแล้วก็คือไม่ต้องกลับมาเหยียบที่บ้านแล้วก็คือมันไม่มีอะไรที่จะเกี่ยวข้องกันอีกแล้ว
เพราะเนื่องจากว่าเราก็พูดจาให้เกียรติมาตลอด
แต่คำเมื่อวานนี้ที่ที่พูดออกมาคือที่มีเรื่องอะไรตั้งแต่เริ่มแรกก็คือไม่เคยเข้าข้างเราเลย
ก็คือแบบบางทีก็ไม่คุยบางทีก็หายปิดปิดไปเลยแล้วก็มาโผล่มาทักหาเรา
พี่คิดถึงนะอย่างนู้นอย่างนี้ทำเพื่ออะไร ถ้าจะไปก็ ครั้งนี้ก็ขอให้ให้ออกไปจากชีวิตเลย
นี่ค่ะ ซึ่ง เรา ถามประเด็นเรื่องที่ว่าอ้าวแต่ว่าเมื่อวานอะ
เราก็ไปสัมภาษณ์ภรรยาเบอร์หนึ่งใช่ไหมอืมเขาก็เปิดแชทให้ดูว่าคุณอะ
ส่งไปยั่วยุเขาอะส่งไปด่าเขาเลยแหละอะ ส่งไปด่าส่งไปเยาะเย้ยก็มี
อันนั้นคือยังไงเขาบอกว่าแหม ก็ทั้งหมดทั้งมวลที่เกิดขึ้น
ว่าด่าจริงไหมก็ด่าจริงนั่นแหละแต่ถามว่าทำไมอยู่อยู่ถึงไปด่าล่ะ
อืมทางฝั่งนู้นอะก็ด่าเธอเหมือนกันคือเธอบอกเบอร์หนึ่งก็ด่าเบอร์สอง
เหมือนกันนั่นแหละที่อย่างนี้ทำไมไม่เอามาเปิดล่ะ
ตอนตัวเองด่าเธอว่าอย่างนี้นะ โอ้นี่เอามาโชยแล้วเหรอเนี่ย
อืมโชว์อีกแล้วจ้านี่ไงนี่ไงเห็นไหมมีดีเท่าหรือเปล่า
คนจะเป็นอันนี้ได้ต้องต้องสวยนะลีลาต้องเด็ดนะ
สภาพแบบนี้ไปสมัครเป็นที่ไหนรับมั่งโอ้ก็ด่าแรงกันอยู่
คือแต่ละฝ่ายก็มีแชทข้อความที่ส่งให้กัน ที่ด่ากันและกันใช้คำนี้แล้วกันนะคะ
ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกว่าจุดเริ่มต้นมันอยู่ตรงไหน ใช่ไหม
แต่แต่ต่างฝ่ายก็ต่างบอกว่าฝั่งนั้นเริ่มก่อน คือฝั่งขวาเนี่ยคือเบอร์สองนะ
สีน้ำเงินอืมฝั่งซ้ายเนี่ยคือเบอร์หนึ่งนะคะก็คือด่ากันไปด่ากันมาแหละ
เอาอย่างนี้นะแล้วเธอบอกด้วยว่าทีตัวเองด่ามาทำไมไม่โชว์
โชว์แต่อันที่เธอด่าไปที่เธอเนี่ยยังกล้าจุดทูปสาบานเลย
แล้วทำไมเบอร์หนึ่งไม่กล้าจุดทูปสาบานล่ะ
ถ้าไม่ได้ทำของจริงอย่างนี้แปลว่ายอมรับไกลใช่ไหมล่ะ
ว่าทำของ และที่บอกว่าหาว่าเธอนั่นแหละที่เป็นฝ่ายทำของจนแม่สามีต้องเอาผ้าถุงคลุมหัวจำได้ไหมคะที่เบอร์หนึ่งบอกอะ
ครับเบอร์สองก็บอกแก้ของให้อะเออเบอร์สองบอกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใหม่คนที่พาเฮียเล็กไปหาแม่เพื่อให้เอาผ้าถุงแม่มาคลุมหัวเนี่ยคือเธอ อ๋อเหรอ
เออเธอบอกคือเธอ อันนี้คือเฮียเล็กที่เมานอนหลับ เฮียเล็กบอกผมเมา
คือตอนแรก ตอนแรกเบอร์สองบอกว่าเนี่ยเนี่ยถ้านอนแบบนี้เฮียเล็กต้องโดนของแน่ๆเลย คุณสัยอะไรที่ไหนแล้ว
เฮียเล็กบอกอ๋อผมเมาไม่ได้จัดท่านอนเฉยเฉยคือขึงเตียงมันหลับเลยอืม
สุดท้ายแล้วเบอร์สองยังคงยืนยันบอกมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ว่าเธอกับเฮียเล็กโดนเบอร์หนึ่งทำของใส่แน่ๆ
วันนี้ดึงหมอปลามาแล้วนะคะ ดึงหมอปลามือปราบสัมภเวสีมาเลยบอกว่าหมอปลาเช็คให้หน่อย
มันมีของอยู่ในตัวฉันใช่ไหมหมอปลาก็มานะ มาดูมาดูเบอร์สองใช่ไหม
มาดูเบอร์สองเพราะเบอร์สองเป็นคนเรียกมา เออเรียกมาดูก็หมัดหมอปลาก็มาน่ะ นี่
มีหาวผอืดผอมน้ำตาไหลไหม โอก อากไหม หมอ ปลาถาม มาถึงปุ๊บถามข้อมูลก่อน
อ่ามันเป็นยังไงแบบไหนยังไงทำไมถึงคิดว่าถูกทำของใส่ล่ะ
เขาบอกว่าเออก็เนี่ยมันอาการมันได้อาการมันเหมือนเลยแล้วแบบ
พอไปเสิร์ชดูในกูเกิลเขาบอกเนี่ยโดนทำของแน่
หมอปลาเลยอ่ำมาเดี๋ยวพิสูจน์ให้หมอปลาก็เลยลองเอามือไปจับที่ด้านหลังของเบอร์สองเนี่ยค่ะ
จับจับจับจับเป็นยังไงลองไปดูนะคะ
ของหรือไม่ถูกของนะ นี่เป็นเพื่อนใช่ไหม ใช่ไหมหมอปลา หมอปลาจับอยู่ ดูว่ามีอาการไหม ก็นิ่งนะ โอเค เสียงอะไร เสียงบรรยากาศรอบข้างค่ะ เสียงรถไฟฟ้า

ตกใจ หมอปลาลงมาสิ่งเดียวที่หมอปลาทำคือหมอตาหมอปลาเกาแขน คัน คันแขน คันเหรอ
โดนของเปล่า ไม่ยุงกัด คันเฉยไม่ยุงกัด เลยคัน นึกว่าโดนของ
สุดท้ายแล้วหมอปลาพยายามจับแล้วจับอีกจับแล้วจับอีกจับที่ด้านหลังนะ
หมอปลาบอกว่าไม่ได้โดนของไม่มีสัมผัสถึงอะไรไม่ได้เลย
หมอปลาว่าอย่างนี้แต่ถึงหมอปลาจะมาสัมผัสให้แล้วแล้วบอกว่าเมื่อมันไม่รู้สึกถึงอะไรเลย
ภรรยาเบอร์สองก็บอกว่ายังไม่สบายใจอะ ลองไปตรวจที่เฮียเล็กด้วยได้ไหม แล้วจะทำยังไงอะ
จะให้ไปจับเฮียเล็กเนี่ยเหรอ เออไปจับเฮียเล็กดูให้หน่อยว่ามันมีไหมยังไง
ลองดูนะคะ
หนูก็สังเกตด้วยไงหนูไม่ได้กูเกิ้ลทีเดียวหนูสังเกตหนูสังเกตด้วย
หมอปลาหนูไม่ได้เพิ่งโดนนะหมอปลาหนูอยู่เขามาเจ็ดปีหนูโดนมาตลอด
แต่วันนี้หมอปลาเจอหนูหนูไม่โดนนะ
หนูไม่ได้โดนแบบว่าเต็มที่หมอปลาเข้าใจแฟนหนูน่ะเขาโดนเอากลับไปหมอปลาค่ะ
แต่วันนี้นะถ้าเกิดว่า คือหมอปลาแนะนำนะ ถ้าหนูรักตัวเองนะหนูก็เลิกกับมันแล้วหาผัวใหม่ ก็จบแล้วอะ หนูนะหนูรู้ อ่า ก็
ก็หนูก็เคยเลิกแล้วแต่เขากลับมาไงหมอปลาเนี่ยเดี๋ยวเขาทะเลาะกับหนูแรงกว่านี้อีกเขายังกลับมาเลยหมอปลา ถาม
ถาม แต่ผู้ชายก็เห็นแก่ตัวอย่างนั้นอะ
แรงกว่านี้ก็ยังกลับมาเลยนี่มันเบาที่หนูเจอมาเนี่ย หนูอยู่กันมาหนูทำไมหนูจะไม่รู้นิสัยและสันดารเขาอะ
ถ้าหนูรู้นิสัยและสันดานเขาหนูก็อยู่เฉยแล้วก็กลับมาเองงั้นอะ
อันนี้หนูก็อยู่เฉยอยู่แล้วเขาก็กลับมาเอง

ข้อมูลบางทีใครจะเขียนอะไรก็ได้เขาบอกเขาสังเกต

เฉียดเออแต่เฮียเล็กเนี่ยเต็มแน่

จับเข่าเหรอ ทำไม จับเข่าตัวเองนะ แล้วบอกหาผัวใหม่ไหม
เลิกกับมันแล้วก็หาผัวใหม่ไหม

น้องเขาก็บอกว่าอะไรนะเลิกที่ไรเลิกที่ไร
เฮียเล็กเขาก็กลับมาหาหนูทุกทีอะ

เขากลับมาแล้วไงก็เขาเห็นกับตัวแล้วจะยังไง
เธอก็บอกว่าก็ครั้งนี้ก็จะเลิกจริง

ยังไงก็ตามเธอก็บอกว่าอยากให้หมอปลาลองแบบ

ใจอะค่ะหมอปลาก็อ้าวต่อสายหาเฮียเล็กนี่

ภรรยาเบอร์สองคุณนะบอกแบบนี้แบบนี้แบบนี้

เฮียเล็กว่ายังไง ฟังเฮียเล็กตอบค่ะ ไม่ยอมคุยเขาก็ ทำให้เขาสบายใจอะ พี่เล็กสะดวกมาราชบุรีไหมพรุ่งนี้
จับให้ดูว่าพี่โดนหรือไม่โดนอะพี่เล็กได้ไหมครับ
ทีนี้พอพี่เล็กไม่ยอมคุย

เขาก็คิดว่าพี่ถูกของไงพี่ อืมห้ามความผิดก็ไม่ได้หรอกไม่มีอะไรที่ค้างก็แล้วตั้งคนตั้งอยู่แล้วผมจะโดนไม่โดนผมก็เรื่องของผมแล้วแหละ อืมไม่ไม่ไม่ ไม่เห็นต้องไม่เห็นต้องมายุ่งอะไรกับผมเลย แต่พี่
ไม่อยากทำให้เขาสบายใจเหรอพี่
พี่ไม่อยากทำให้เขาสบายใจเหรอพี่
ไม่เป็นไรเขาจะสบายหรือเขาจะลำบาก
ก็ถือว่าไม่มีอะไรติดค้างกันแล้ว

เขาจะสบายหรือลำบากก็ไม่เกี่ยวกับผม ผมจะ
หรือไม่โดนก็มันก็ไม่เกี่ยวกันแล้ว อุ้ยแรงนะ

เฮียเล็กแบบตัดแบบตัดชั่วเลย
แทบจะแบบเผาปลายเลยอะ
เอาให้แบบไม่ต้องมีอะไรติดค้างกันขนาดนั้นเลยเหรอหมอปลา
ก็หลังจากที่คุยกับเฮียเล็กไปแล้ว แล้วที่เราได้ยินกันหมอปลาเลยบอกว่า ให้เขาสบายใจ
อืม เลิกเถอะ บอกกับภรรยาเบอร์สองว่า
เลิกเถอะ แต่ถ้าอยู่แล้ว
มันเจ็บ นั่นเขาเรียกว่าอยู่เพื่อให้ตัวเองเจ็บหรอกครับถ้าคนไหนบอกว่าอยู่

ไปหาผัวใหม่และผัวใหม่มาช่วยเรื่องลูกนั่น

ก็จริงวันนี้เราก็พยายามจะติดต่อ

แล้วก็ขอไม่ยุ่งเรื่องนี้แล้วนะคะไม่แสดงความคิดเห็นค่ะ

พี่ก็ไม่ได้อยากไปยุ่งเรื่องของครอบครัวอะไรใครต่อใคร

ที่น้องบอกโสดแล้วโสดสนิทไม่กลับไปยุ่งอีกอะไรอย่างนี้
คือถ้าเขาบอกว่าไม่ติดค้างกัน

คุณจะสบายหรือลำบากเรื่องของคุณ

คือคือน้องต้องอย่าลืมว่ามันไม่ใช่แค่ตัวน้องคนเดียวไง
ใช่ไหมน้องยังมีครอบครัว
มีคุณพ่อมีคุณแม่มีญาติมีพี่น้องต่างๆลอง
หันมามองคนรอบข้างในครอบครัวเราด้วย

หรือว่าเขาไม่สามารถที่จะยกย่องเชิดชูเราขึ้นมาได้เนี่ย
เขาคิดว่าเขาจะไปยกย่องเชิดชูใครสักคนหนึ่งที่จดทะเบียนสมรสแล้วด้วยอย่างนี้

เราก็ไปหาคนที่พร้อมที่จะรักและเชิดชูเราดีกว่าเนาะ
ของอย่างนี้ต้องทำใจนะต้องทำใจให้ได้อย่างเดียวนะฮะ